ต่อกันที่ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะคะดำเนินมาถึงสัปดาห์ที่สี่ของฤดูกาลแล้วค่ะ
ซึ่งคู่ระหว่างเมืองทองกับเชียงรายสู้กันสุดมันก่อนที่สุดท้ายจะเป็นเมืองทองที่เก็บชัยชนะค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะ เชียงรายค่ะ เปิดบ้านต้อนรับเมืองทองยูไนเต็ดค่ะ
นาทีที่สิบหกนะคะเป็นเมืองทองที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนจากกรวิทยาสา
แต่ว่าเจ้าบ้านไม่ยอมแพ้ค่ะอีกสามนาทีนะคะก็มาได้ประตูตามตีเสมอค่ะ
จากวิลเลียมเอริเก้ พาบอลหนีสามผู้เล่นทีมเยือนเข้าไปยิงตีเสมอให้เชียงรายหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
นาทีที่ ยี่สิบแปด นะคะ เมืองทองขึ้นนำอีกครั้งค่ะ จากการโต้กลับเร็วแล้วก็เป็นการชิปนิ่มๆของธีรศิลป์แดงดา
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะเมืองทองนำสองประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบค่ะเชียงรายก็มาได้ตามประตูตามตีเสมอนะคะจากอียองแรค่ะ
ก่อนที่ในช่วงท้ายเกมนะคะนาทีที่แปดสิบสี่ค่ะจากจังหวะสวนกลับนะคะ
แล้วก็เป็นอดีศักดรายสอนตัวสำรองค่ะยิงอย่างเด็ดขาด
เป็นประตูชัยให้เมืองทองบุกมาชนะ สาม ประตูต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ เจ็ด ชั่วคราวนะคะ
ส่วนเชียงรายมี ห้า คะแนนหล่นอยู่อันดับที่ เก้า ค่ะ อีกหนึ่งคู่นะคะ สุพรรณบุรีเปิดบ้านพบกับชลบุรีค่ะ
โดยทั้งคู่ยังไม่ชนะใครตลอดสามนัดแรกนะคะ ซึ่งเกมนี้เป็นสุพรรณที่ได้ประตูขึ้นนำก่อน
จากโจนาธานเฮสนะคะนาทีที่ สามสิบเก้า ปั่นโค้งสุดสวยเข้าไปค่ะ

สุพรรณได้ประตูหนีห่างจากการตามซ้ำของเคลตันซินวา
และในช่วงท้ายเกมนะคะทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สาม
สุพรรณก็มาได้ประตูที่สามนะคะจากโจนาธานเฮส

จบเกมก็เป็นสุพรรณที่ชนะไปสามประตูต่อศูนย์
คว้าชัยชนะเกมแรกในซีซั่นนี้
หลังจากเสมอมาสามนัดรวดมีหกคะแนนขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้านะคะ
ส่วนชนบุรีสถานการณ์ย่ำแย่มีแค่หนึ่งคะแนนรั้งอันดับสุดท้ายค่ะ
ผลอีกสองคู่นะคะเชียงใหม่ทีมน้องใหม่ค่ะก็ชนะราชบุรีไปสองประตูต่อหนึ่ง
เชียงใหม่ก็คว้าชัยชนะเกมแรกในซีซั่นนี้นะคะ
ส่วนนครราชศรีมาค่ะเสมอกับตราดศูนย์ประตูต่อศูนย์
ตราดเป็นหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกับชนบุรีและก็สุโขทัยค่ะ